จะพาไปทำความรู้จักกับคุณปัญญาอดีตพนักงานโรงงาน
นะคะเขาต้องกลายมาเป็นคนพิการเพราะว่า
ถูกกลุ่มวัยรุ่นมาปล้น
ถึงแม้ว่าร่างกายจะไม่เหมือนเดิมนะคะ
แต่ว่าคุณปัญญาเองก็พยายามประกอบอาชีพเพื่อหารายได้
เรื่องราวของคุณปัญญาจะเป็นยังไงติดตามกับช่วง

มีอาชีพอะไรที่เราสามารถที่พอจะทำได้ก็ทำ
เพื่อที่เราจะไม่ได้นอนอยู่เฉย
เป็นภาระของครอบครัว
อนาคตจะไม่เลี่ยมพระหรือไม่อยู่ที่ร่างกายครับ
ต้องให้ร่างกายเป็นคนตอบ
ตอนนั้นผมได้ทำงานโรงงานอยู่โรจนะ
พอดีเข้ากะก็ต้องออกตอนห้าทุ่ม
พอออกห้าทุ่มก็ขี่รถมาเรื่อยครับ

ก็เลยจอดรถแล้วก็ใส่เสื้อคุม

ช้าผ่านสี่แยกไฟแดงมาก็ชะลอรถ

เขาได้ด่าทอเราให้จอดรถ

หันไปดูเขาใช้ปืนจ่อแล้วแหละ
ทีนี้ก็เลยขี่มาเรื่อย
เขาก็ด่าให้หยุดให้จอดเหมือนเขาทนไม่ไหว
เขาก็เลยยิงมาสามนัดตอนนั้นก็คือล้มเลย
เขาก็มาค้นตัวแล้วก็มีรถจักรยานยนต์

ก็มาค้นตัวเอารถไป
พอค้นตัวเสร็จมีคนถามว่าเอ้ยดูซิมันตายยัง

ก็คือหายใจแผ่วได้ยินเสียงว่าเฮ้ย

เขาก็ค้นตัวเอาเงินทองแล้วเอาโทรศัพท์ไป

ก็เลยต้องเรียกให้คนมาช่วย

เพราะว่าผ่าตัดสองรอบก็คือผ่าตับ

พอตับฉีกก็เย็บตับสิบห้าวัน
พอหายสิบห้าวันแล้วก็มาผ่าหลังเย็บหลัง

ทีนี้นอนรักษาตัวอยู่ญาติพี่น้องอย่างนี้
ร้องไห้กันหมดเราก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไร
ทีนี้เรามารู้ตอนหลังก็คือคุณหมอมาบอกว่า

แล้วก็เราต้องใช้รถวิวแชร์ไปตลอดชีวิต
เมื่อก่อนเราไปไหนก็ได้เราอยากจะไปไหนเราก็ไป
แต่ตอนนี้นั่งมองคนนู้นขี่รถบางทีน้ำตาไหลเลยครับ

คือแบบปัญหามันลุมล้อมหลายอย่าง
เรามองตัวเราเป็นภาระของคนอื่น
บางทีก็ช่วงแป๊บนึงก็คือคิดแบบไม่อยากอยู่แล้ว
ไม่อยากเป็นภาระใครอะไรอย่างนี้ครับ

อย่างนี้เรายังดียังมีมือมีอะไรอย่างนี้
เรายังสามารถทำงานอะไรได้ก็เลยคิดได้ครับ
ก็คือคุณพ่อป่วยเส้นเลือดในสมองตีบ

ตอนนี้ก็มีพี่ชายแล้วก็ผมคอยดูแล
แต่ส่วนใหญ่ก็คือแฟนช่วยดูแลเรื่องอาหาร
เรื่องเช็ดตัวเรื่องทำความสะอาดอะไรอย่างนี้ครับ
ช่วยเหลือตัวเองก็คือแบบยกตัวมาถ่ายเอง

ตอนนี้ก็คือพอช่วยเหลือตัวเองได้บ้าง

มันก็เหมือนแบบว่าเขาก็จะเครียดด้วย

จนกลายเป็นว่าได้หาอาชีพเป็นงานเลี่ยมพระ

ก็เลยจ้างคนมาสอนมาสอนให้เราที่บ้านเนี่ยสามวัน
แต่อาจารย์คนนี้ดีไม่รับเงินสักบาทเลยครับ

แล้วเราก็มาต่อยอดเอาเองอย่างนี้ครับ

จนมีลูกค้าติดติดไปเรื่อยเนี่ยครับ
รายได้ก็วันหนึ่งก็สองร้อยสามร้อยอย่างนี้ครับ

ต้องเก็บผักเก็บอะไรมาผัดมาอะไรกินนะครับ

จริงอยากทำให้มันเป็นรูปเป็นร่างกว่านี้
ก็คืออยากให้มีหน้าร้าน

คือเราสามารถขายสร้อยขายอะไรได้
แต่คือถ้าอยู่อย่างนี้เราไม่สามารถขายอะไรได้เลย

ต้องให้ร่างกายเป็นคนตอบ

คือถ้าเราไม่สู้ทุกอย่างมันก็จบ
อย่างน้อยตัวเราสู้สังคมมาช่วย
ทีนี้เราจะสามารถใช้ชีวิตได้อยู่

เพื่อที่เราจะไม่ได้นอนอยู่เฉย
เป็นภาระของครอบครัว

เลี่ยมกรอบพระของพี่ปัญญานะ
สามารถอินบ็อกซ์ไปสอบถามที่เฟซบุ๊ก
ปัญญาเลี่ยมพระพลาสติกกันน้ำทางไปรษณีย์
หรือสอบถามได้หมายเลขโทรศัพท์นะคะ

ก็ติดต่อสอบถามทาง เฟซบุ๊ก ก็ได้นะคะ